ส่วนเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ก็เกิดขึ้นอีกแล้วอะค่ะ
ข่มขืนลูกสาวแล้วก็นี่เป็นพ่อลูกแท้เลยนะ
พ่ออายุหกสิบสองแล้วลูกสาวอายุ๑๘
แต่ลูกสาวบอกว่าถูกพ่อข่มขืนมาสี่ปีแล้ว
หมายความว่าตั้งแต่นู้นตั้งแต่น้องเขาอายุ๑๓
อะครับตำรวจชุดสืบสวนสพพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
พร้อมกำลังทหารฝ่ายปกครองอำเภอพนมสารคาม
กว่ายี่สิบนายนะคะไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในตำบลเกาะขนุน
เพราะว่านางเสาเอนามสมมุตินะคะอายุสิบเจ็ดเขาไปแจ้งความเอาไว้ค่ะ
ที่สพพนมสารคามบอกว่าถูกพ่อแท้อายุ
ชื่อว่าในไก่นามสมมุตินะคะ
พ่อแท้เนี่ยข่มขืนมาสี่ปีแล้ว
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ดูอีกด้วย

ล่าสุดเพิ่งก่อเหตุสดร้อนเลยเสาร์ที่ยี่สิบเมษายนที่ผ่านมา
น้องเขาบอกว่าทนไม่ไหวจริงแอบหนีไปแจ้งความค่ะ
แล้วก็จุดเกิดเหตุเป็นโต๊ะสนุกเกอร์แล้วก็มีซุ้มเลี้ยงไก่ชนนะคะ
แล้วก็เจอ พ่อเนี่ยหลับอยู่ก็คุมตัวเอาไว้

เบื้องต้นก็ยอมรับว่ามีอะไรกับลูกสาวตัวเองจริง
แต่เขาอ้างแบบนี้ลูกสาวสมยอม

นี่เด็กมันนอนอยู่ด้วยกันนะครับนอนอยู่ เล่นเล่น นอนอยู่ด้วยกัน

แล้วตอนนี้ก็คล้ายว่าวันนั้นผมก็กินเหล้ามาแบบมึนๆตึงๆหน่อยครับ

ประมาณครั้งแรกประมาณเดือนไหนจำได้ไหม
นี่ไม่ได้โกหกครับผมจำไม่ได้จริง จำไม่ได้ประมาณปีห้าแปด
แต่เนี่ยลูกสาวแท้ของคุณนะคะ
เป็นการกล่าวอ้างที่ทุเรศมาก
เจ้าหน้าที่ตรวจค้นค่ะที่ห้องเก็บเสื้อผ้าก็มีเมมโมรี่โทรศัพท์มือถือค่ะ
ถูกเก็บใส่เอาไว้ในตลับใส่ทองก็เลยตรวจยึดมานะคะ
แล้วก็ยึดแผ่นหนังลามกด้วยค่ะมีโน้ตบุ๊กมีกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็ถูกแจ้งข้อหาข่มขืนผู้อื่นนะคะแล้วก็จะต้องสอบปากคำลูกสาวเพิ่มเติมนะ
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะดีแล้วที่น้องไปแจ้งความนะคะ
อย่าทนเรื่องแบบนี้ไม่ต้องทนค่ะ
นี่น้องก็ยังพยายามทนมาสี่ปีจนทนไม่ไหวนะ
ก็ตามสถิติเหตุอาทยากรรมลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ
ที่เจ้าหน้าที่เตือนเอาไว้คนใกล้ตัวทั้งนั้น
ใช่แต่พ่อลูกแท้มันแบบมันไม่น่าเชื่อว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
คือมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสังคมนะคุณเขียนมาสอน
คุณเข็มมาสอนเชื่อไหมผมมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งนะ
ก็แต่งงานมีสามีมีลูกสาวคนหนึ่งกำลังวัยรุ่น
รักกันดีนะเพียงแต่ว่าสามีเนี่ยต้องไปทำงานต่างจังหวัด
ไม่ค่อยได้กลับบ้านค่ะเป็นแบบเนี้ยเป็นหลายปีแล้ว
ตั้งแต่ลูกยังเด็กจนลูกโตเป็นสาวอะ ซึ่งเพื่อนผมเนี่ยบอกว่า
ทุกวันนี้เวลาสามีกลับมาบ้านเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ไว้ใจสามีนะ
แต่จะไม่ให้พ่อกับลูก นอนด้วยกันอยู่ด้วยกันแบบลำพังอย่างเด็ดขาด
เพราะด้วยความที่พ่อลูกไม่ได้คลุกคลีใกล้ชิดกันมาตลอดเวลาทำงานที่อื่น
คือไม่ได้ว่าไม่เชื่อใจแต่ ไม่อยากให้เกิดอะไรที่มันไม่ดีไม่งามเกิดขึ้น ป้องกันไว้ก่อน จริง